ถ้าเกิดว่าใครไปที่จังหวัดราชบุรีนะแนะนำว่าคุณลองไปที่นี่สิคะ
เพราะมีคนดวงดีเขาถูกรางวัลมาแล้วหลายครั้ง
ปั้นกุมารนางกวักและอุปกรณ์เซียมซี
อยู่บริเวณหลังร้านครัวควันฟืน

คุณชนะคุณเคยไปไหมร้านควันฟืนอะ

เอออยู่ใกล้กับร้านควันฟืนเลย
ขายอาหารถูกอะ อ่านั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีนางนันทิยาคำศรีหรือว่าพี่เล็กอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นอาชีพก็คือค้าขายภายในร้านครัวฟืนนี่แหละ

เขาเป็นคนสร้างสารปู่หลวงปู่ชีปะขาว

พี่เล็กก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ฝันว่ามีองค์พระพี่นางสุพรรณกรยามาขออยู่ด้วย
แล้วก็ขอให้ตั้งศาลแล้วจะมีปู่ชีปะขาวมาอยู่ด้วย
พี่เล็กก็เลยบอกว่าถ้าจะทำให้ขอการค้าขายให้ดีขึ้นหน่อย
ถ้าเกิดขอการค้าขายดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะไปทำสารให้
หลังจากนั้นโหมีโชคมีลาบเลยค่ะ
หลังจากตั้งสารเสร็จค่าขายดีขึ้นด้วย
โชคลาภต่างก็ไหลมาเทมานะเขาว่าอย่างนี้
นอกจากนี้พี่เล็กยังบอกว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ
ตั้งสารหลวงปู่ชีปะขาวเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้หรอก
เพราะว่าเป็นเพียงแค่สารเล็กแบบนี้

มีแต่ลูกค้าที่ไปทานที่ร้านควันฟืนนี่แหละ

บางคนที่ได้รับโชคเขาก็จะกลับมาที่ร้าน

อันนี้มันอยู่ที่บุญและวาสนาของแต่ละคนนะคะ

แล้วก็กลับมารอบสองก็คือนำของมาถวายคือมาแก้บนนั่นเอง

เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
แต่ก็ชื่นชมนะลูกค้าเข้ามาจากทางใต้เพื่อมาทานอาหารที่ร้านควันฟืน
คือเขาขายราคาถูกสิบกว่าบาทเอง
แล้วอยู่ดีร้านก็ดังขึ้นมาเห็นไหมที่พี่เล็กบอก

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ
มีกลุ่มคนคนหนึ่งโอ้โหอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซา
แต่ว่าไปกราบไห้ไข่ถึงที่นครศรี
กลับมาบอกว่าแค่สามวันขายที่ได้เป็นล้าน

ทีนี้ล่ะครับโอ้โหต้องมาทำบงทำบุญเลี้ยงพระกันเลยทีเดียว
นี่ที่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่งหมู่ที่ สิบสองตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นบ้านของคุณลุงบุญเรืองคงมาอายุเจ็ดสิบห้าปี
และนางประดับพงมาอายุหกสิบห้าปีสองสามีภรรยา

จัดงานบุญเลี้ยงพระเพลนะครับอายุเอาขอไปขอไป
ร้อยรูป โอ้โหมานี่เป็นร้อยรูปเลยนะ

โอ้โหตั้งหลายวัดแล้วอายุอนานเท่าไหร่ล่ะ

ทีนี้เขาตั้งโต๊ะจีนกันเนี่ยสามสิบนะสามสิบโต๊ะเลยนะ
แล้วมีหนึ่งในนั้นเป็นโต๊ะจีนของไอ้ไข่และของเพื่อน
เขาว่ากันอย่างนั้นมันเป็นความเชื่อไง
ในงานมีญาติมาร่วมงานกว่าร้อยคนมาแสดงความยินดีครับ
เพราะว่านางประดับหรือว่าป้าแมวเล่าว่าที่ทำบุญเลี้ยงพระร้อยรูปเนี่ย
เนื่องจากเมื่อปลายเดือนที่แล้วเดินทางไปขอพรไอ้ไข่ที่วัดเจดี
จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่นครศรีนครศรี
คือบอกว่าถ้าหากขายที่ดินย่านสมุทรปราการได้
จะมาแก้บนด้วยการให้หลานเนี่ยวิ่งรอบไอ้ไข่สามรอบ
และทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยจำนวนร้อยรูป
ก็ต้องทำอย่างนั้นจริงเพราะบนบานสารเก่าไว้
พอกลับมาที่บ้านนะโอ้โหแค่สามวันเองในช่วงต้นเดือนกันยายน
อยู่ก็มีนายทุนโทรมาติดต่อจะขอซื้อที่ดินแปลงดังกล่าว
ในราคาสิบสี่ล้านบาท พอโทรมาแล้ว ถูกใจตกลงกันได้
วางเงินมัดจำไปเลยหนึ่งล้าน แล้วเชื่อไหมอีกไม่กี่วันโทรมาเลย อืม
โทรมาบอกว่าเอาที่วางมัดจำไว้เบาะเอางี้ละกัน
จ่ายหมดครบสิบสี่ล้านไปเลยโอ้โห
ทีนี้ก็ดีใจสิครับก็เลยต้องมาทำบุญเลี้ยงเพลพระแบบนี้นะครับ
ก็เลี้ยงญาติพี่น้องกันไปด้วยถือว่าเป็นการแก้บนกันไป
แต่ฟังไว้แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
จริงอย่างที่บอกแหละว่าบางคนไม่ได้ไปขอพรแค่เรื่องของโชคลาภ
บางคนต้องขอการค้าขายแล้วก็ล่าสุดค่ะ
เขาก็ไปขอเรื่องของการขายที่ดินแล้วก็ประสบผลสำเร็จเหมือนกันเลย

แต่เดินทางไปที่นี่เลยนะคะวัดกลางบางพระ
ที่นี่เนี่ยมีคนมาแก้บนเยอะแยะอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ
แต่ว่าคนคนนี้เขามาแก้บนหลังจากที่ขายที่ดินได้

เป็นพ่อค้าขายของชำชาวปฐุมธานี
คุณสารันเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันก่อนพาครอบครัว

มาแก้บนกับองค์หลวงพ่อสมหวัง

พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางบางพระ
ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าขอพรแล้วเนี่ยสมหวังดังใจทุกสิ่งเลย
ก็นำสิ่งของแก้บนมามีหัวหมูไข่ไก่ผลไม้
แล้วก็มีสมหวังต้มสุกหรือแห้วนั่นเอง
เอามาวางเรียงรายกันเอาไว้ทั่วบริเวณแบบนี้
นี่นะคะคุณพี่สรรก็ยังเล่าต่ออีกว่า
เขาสมหวังจากการขายที่ดินที่จังหวัดปฐุมธานีได้
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้
คือเขาประกาศขายที่ดินมานานเป็นปีแล้วคุณ
ประกาศขายไปเท่าไหร่ก็ขายไม่ได้สักที
ก็เลยตัดสินใจว่ามาบนบานสารกล่าวที่นี่ดีกว่า
เพราะว่าก็บนบานเอาจริงนะบนไปหลายที่แหละ
คนจะขายที่ดินเขาก็จะไปบนบานสารกล่าวหลายที่

มาเจอกับหลวงพ่อสมหวังตามสื่อต่างดูตลอดข่าวมา
ตัดสินใจมาบนบานสารกล่าวกับหลวงพ่อสมหวังดีกว่า
และจะได้ขายได้สมหวังดังที่ขอ
ก็เลยเดินทางมาบนแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะ
ภายในระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้น
มีคนมาติดต่อขอซื้อที่ทันทีเลยค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหได้กำไรไปนับล้านบาทเลยนะ
งานนี้นะคะก็เลยเชื่อแหละว่าหลวงพ่อสมหวังมาบันดาลพร
ให้กับพรที่ขอไปนั้นสมปรารถนาก็เลยต้องรีบ
นำของแก้บนมาแก้หลวงพ่อสมหวังแบบนี้
และก่อนเดินทางกลับก็ถือโอกาสเอาล่ะ
ถ้างวดนี้ถูกรางวัลเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแน่นอน
และเมื่อวานนี้ไม่ได้มีแต่พี่สรรนะ

เขามากราบไห้หลวงพ่อสมหวังกันเพียบเลย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาบนบานสารกล่าวกันเรื่องงานทั้งนั้นเลย
อย่างที่บอกนะคะว่าจริงแล้วเรื่องของการขอพร
มันขอได้หลายอย่างบางคนบอกว่าขอโชคขอลาบ
บางคนบอกว่าขอเรื่องการทำมาค้าขาย
บางคนเนี่ยขอเรื่องของสุขภาพก็มีเหมือนกัน

คือผมเคยไปมาแล้วแล้วส่วนใหญ่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
เขามีความเชื่อจริงเรื่องของการขายที่ดินนะ
อันนี้เน้นเรื่องขายที่ดินส่วนใหญ่ไปขอแล้วเขาจะได้กัน
แต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้นะเล่าให้ฟังเฉย
ก็เป็นความเชื่อนะเป็นดวงแต่ละคนด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่พูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมยังมีอีกที่หนึ่ง
ที่จังหวัดสุโขทัยชาวบ้านไปกราบไหว้สารเจ้าพ่อพระร่วงนะคะ
แล้วก็มีคนโชคดีมากมายพอโชคดีแล้วก็ต้องนำไก่มาถวาย
เห็นไหมคุณผู้ชมไก่เนี่ยอยู่บริเวณศาลพ่อพระร่วงเยอะแยะมากมาย
จุดนี้อยู่ริมถนนสายสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมหมู่ห้าตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกนะคะ
บริเวณจุดนี้ค่ะถ้าจะให้นับไก่นี่นะโอ้นับไม่ถ้วนอย่าไปนับเลยละกัน
แต่ต้องบอกว่าที่นี่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงชาวบ้านเขาเชื่อแบบนั้น
เพราะว่าหลายคนมาขอพรขอโชคขอลาบก็ประสบความสำเร็จดี
แล้วไม่ใช่แค่ไก่ชนยังมีว่าวจุลาด้วยชาวบ้านเขาก็นำมาถวายนะคะ
ให้กับสารเจ้าพ่อแห่งนี้หลังจากที่มาแล้วหลายคนก็ไม่ได้มาแค่ขอพร
เพื่อความสบายอกสบายใจทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ใครอยากจะไปกลับไหว้ขอพรก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องราวตำนานนะ
พระร่วงไก่ชนเนี่ยก็เป็นเรื่องตำนานเล่าขานกันมาช้านานแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เอ๊จริงๆเราเล่าหลายที่เนี่ยบางคนอาจจะลืมสักที่ที่หนึ่งที่

ที่อ่างทองไงโอ้โหไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนในห้องแอร์

ใช่ไงงั้นผมพามาแวะเวียนที่นี่แล้วมาดูการร่ายรำบวงสวง
เพื่อถวายให้กับตะเคียนทองแม่แก้วเรือนทอง
อยู่ที่ไหนที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่สี่ตำบลสาวร้องไห้
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
โอ้โหงามแต้งามว่าอยากจะไปสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน
นี่สำหรับแม่แก้วเรือนทองเป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ลำต้นเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า
เมตรความยาวประมาณ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร
ดำวาวไปทั้งลำต้นแบบนี้เลยครับ
เล่าให้ฟังถึงประวัติคือขุดพบเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองห้า

คือชาวบ้านนั้นนำแผ่นทองมาปิดโดยรอบเลยสีทองอารามที่ผ่านมา
อย่างที่บอกบางคนได้โชคได้ลาบกันไปเขาก็มาร่วมกัน
หล่อรูปเหมือนแม่แก้วเรือนทองสวยงามเท่าตัวจริง
ตัวจริงก็คือคนจริง ที่เขาตั้งรูปหล่อกันเอาไว้ คนอา
แล้วทีนี้บริเวณด้านหน้าเขามีขันน้ำมนต์ด้วย
ชาวบ้านก็มีความเชื่อเขาก็ไปดูกันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่ถูกอันเชิญมาไว้ที่นี่
ก็มีผู้มีจิตศรัทธามากราบไหว้ขอพรกันเยอะ
แล้วก็เสี่ยงโชคจากขันน้ำมนต์อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะ
บางคนได้บางคนไม่ได้ก็มีพอกันก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วสิ่งที่ดีในวันนั้นที่อยากจะให้รู้จริงก็คือ

เขาร่วมกันบริจาคเงินจำนวนเกือบสองล้านนะ
เพื่อสร้างเรือนกระจกให้กับแม่แก้วเรือนทองแห่งนี้ด้วยล่ะฮะ
ก็เป็นการบูรณะปฏิสังขรอะไรกันไปก็ว่ากัน
เรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมเนาะดูแล้ว
ยังไงซะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย